คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะถือว่าเป็นครึ่งหลังของฤดูฝน

เพราะว่าภัยทางธรรมชาติต่างที่เกิดจากน้ำที่เกิดจากดิน
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดตั้งแต่สัปดาห์
ที่เป็นครึ่งหลังของฤดูฝนต่อเนื่องไป

เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนตกนั้น
มีพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตรงนี้เป็นจุดที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือการคาดการณ์การคำนวณลักษณะของฝนที่จะตก
สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่จะมีการรวมตัวกันตรงนี้ก่อน
แล้วก็ค่อยเคลื่อนเข้ามาปกกลุ่มอีสานตอนบนแล้วก็เหนือตอนบนนะครับ
ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือครับเป็นพื้นที่สำคัญเลยทีเดียว
ที่จะต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ